สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าว แบบ
มาแบบแป๊บเดียวเองอะ เหมือนกระชากวิญญาณเลย
เหมือนกระชากเข้ามาฟุบเลยนะก็อยากจะให้คุณผู้ชมขยับขยับเข้ามาใกล้
จะได้ติดตามข่าวสารที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
เรื่องแรกเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใช่แล้วค่ะหรือว่าบัตรคนจนเรียกกันตามภาษาชาวบ้านเราเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
ใครที่สนใจอยากจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีข่าวดีนะ
เดี๋ยวเขาจะเปิดรอบสองให้ได้ลงทะเบียนกัน
ใครที่เข้าข่ายไม่อยากให้พลาดจริงเลยมาเล่าสู่กันฟัง
ฟังดูรายละเอียดหน่อยว่าคุณเข้าคุณสมบัติหรือเปล่าแล้วก็จะสมัครอย่างไรนะคะ
ในเรื่องนี้ค่ะทางภาครัฐก็เห็นชอบดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึงนะคะ
โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคกำลังวางหลักเกณฑ์
เพื่อเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ
แล้วก็จะเตรียมเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมให้พิจารณาก่อนนะคะ
โดยผู้ที่สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้นะฮะ
จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้
อย่างแรกเลยเป็นคนไทยก็คือสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ
อย่างที่สองครับไม่มีทรัพย์สินทางการเงินอย่างเช่นสลากออมสินสลากทกศพันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้
หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องมีรวมกันเนี่ยไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับ
ครับรายได้ต่อครัวเรือนก็ถือว่าเป็นตัวประกอบในการพิจารณา
และถ้ามีรถยนต์ก็จะถูกนำมาพิจารณาด้วยรวมไปถึงบัตรเครดิตก็จะถูกนำมาพิจารณาด้วยเช่นกันครับ
ส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นง่ายแสนง่ายนะคะ
แค่เราไปกรอกเอกสารคำร้องที่ธนาคารของรัฐที่ร่วมโครงการตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ
หนึ่งไปที่ธนาคารที่ท่านสะดวกซึ่งก็ได้แก่ธกสออมสินหรือกรุงไทย
จากนั้นแสดงบัตรประชาชนแล้วกรอกแบบฟอร์มแจ้งข้อมูลส่วนตัวรายได้ทรัพย์สินหนี้สินของตัวเอง
แล้วก็เก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันการลงทะเบียนนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารได้เลย ครับ
สำหรับกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ออกมาแจ้งทางผู้ปกครองนะครับว่า
ใครที่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือภาระในการใช้จ่ายด้านการศึกษาหากได้หรือบางคนไม่ได้
แต่บางคนได้แล้วไม่ครบ สองพัน อันนี้รีบโทรไปแจ้งเลยนะครับ
โพสต์ข้อความเตือนไว้เลยฮะประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครองนะครับ
หลังจากที่กระทรวงการ กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็กำชับให้หน่วยงานต้นสังกัดสถานศึกษาทั้งทางภาครัฐและเอกชนครับ
รีบดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาตามโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา
เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบเต็มจำนวนก็คือคนละ สองพัน
คือมันมีข่าวมาว่าบางคนได้ไม่ครบบางคนได้แล้วเออยังไงซะ
โดนหักไว้นั่นน่ะสิเออน่ะตอนนี้รัฐบาลแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ
บอกว่ามีเจตนาที่จะให้เงินสองพันเนี่ยถึงมือนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองแบบเต็มจำนวน
ให้เอาไปใช้จ่ายตามความจำเป็นครับดังนั้นที่มีข่าวว่าสถานศึกษาที่หักเอาไว้
ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามอย่างเช่นบอกว่าหักเพื่อเป็นการบำรุงการศึกษาอ่า
หรือหากเป็นค่าธรรมเนียมการเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้นะคะ
จะเป็นกรณีที่ผู้ปกครองค้างชำระเอาไว้หรือไม่ก็ตามก็คือไม่มีสิทธิ์หักเอาไว้
เอางี้ละกันหากนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองพบปัญหาในเรื่องการแจกจ่ายเงินดังกล่าว
แจ้งไปที่สายด่วนเลยครับหนึ่งห้าเจ็ดเก้านะครับคือ
ตอนที่เขามอบเงินสองพันเนี่ยก็ในข่าวมันก็มีปัญหาบางอย่างด้วยนะครับ
อย่างเช่นเรื่องของการให้ผู้ปกครองหรือว่านักเรียนเนี่ยมารวมตัวกันรับเงินจำนวน สองพัน
อันนี้เนี่ยก็ต้องฝากเตือนด้วยเรื่องของความปลอดภัยให้เว้นระยะห่างกันด้วยนะ
โรงเรียนเขาก็มีมาตรการในการบริหารจัดการส่วนนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
เอาล่ะเรื่องต่อไปคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ว่ากันว่ากระโดดกระโดดแล้วยังไง หายไปอะ โอ้โห
นี่หายไปต่อหน้าต่อตาเลยคุณชิสา หายไปไหนอะคุณ
ลงไปแล้วเนี่ยลงไปแล้ว ครับ แต่ไม่เห็นนะคะ
โอ้โห หายไปปริศนาแบบนี้หลายคนเชื่อว่านี่จะเป็นวิญญาณจริงหรือไม่
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว
ไม่อยากให้คุณผู้ชมนั่งอยู่หน้าจอรอดูพวกเราเฉย
ส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะครับผ่านช่องทางไลน์นะ
ร่วมคอมเมนต์กันในแต่ละข่าวที่เราเล่าสู่กันฟังไปนะครับ
อย่างข่าวนี้เลยคุณชนะการฉีดวัคซีน
ใช่คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ
หลายคนผมว่าเริ่มตื่นตัวแล้วตั้งใจอยากจะไปฉีดวัคซีนแหละ
แต่ปัญหามันเกิดอยู่บางอย่างนะครับคือตั้งใจจะฉีดในยี่ห้อนี้
แต่สุดท้ายไม่ได้ตามนั้นอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้

แล้วทำไมคือคุณก็มีข้อมูลของประชาชนที่ลงทะเบียนอยู่แล้ว
พี่ดูนะเนี่ย คนที่มารอฉีดอะตาสีตาสาทั้งนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จริงคือคุณจะยัดอะไรให้เขาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ค่ะ อันนี้คือไม่ขอรับนะคะ ไม่ขอฉีดค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คือพอดีขออนุญาต สอบถามนะคะ คือว่า ตอนที่เปิด ลง ทะเบียนนะ คะ คือเปิดลงทะเบียน แอสตราเซเน กา แต่ แล้ว หลังจากนั้นคือคุณ เปลี่ยนหน้า เพจอะค่ะ เป็นฉีดซี โนแวค ใช่ไหมคะ อ้าว คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในแอปพลิเคชันTikTok นะ เป็น เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นณจุด ฉีด วัคซีน หน้า ห้างสรรพ สินค้า ย่านพระราม สี่ กรุงเทพนี่แหละ สาว เจ้าของคลิปนะครับ ไปสอบถ
เจ้าหน้าที่เนื่องจากตัวเธอน่ะลงทะเบียนจองฉี่
วัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกเลยนะ เป็นแอสตราเซเนกาไว้ในเว็บไซต์ไทยร่วมใจ แต่พอไปถึงจุดฉีดมีการเปลี่ยน

ใช่เธอก็มีการพูดคุยแบบแสดงอารมณ์นิดนึงอะนะ
แต่ก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ประจำจุดฉีดวัคซีนก็ค่อนข้างใจเย็นพอสมควร

เนี่ยค่ะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงนะก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐ
แล้วก็แนะนำว่าถ้าเอ่อมีอะไรไม่พอใจก็สามารถร้องเรียนได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งหก
สายด่วนกรทมโครงการไทยร่วมใจ

ต่อมานะครับเธอได้โพสต์คลิปขณะที่ลองโทรไปเลย

เพื่อร้องเรียนนะฮะตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
ปรากฏว่ามีแต่เสียงตอบรับอัตโนมัติ
ไม่มีที่จะให้ติดต่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่

ซึ่งเธอก็มองว่าเอ้าแบบนี้มันเหมือนเป็นการมัดมือชกประชาชน
ถ้าเป็นตาสีตาสาไม่รู้เรื่องก็คงได้รับ
วัคซีนที่ไม่ตรงกับที่จองเอาไว้แล้วล่ะมั้ง

แล้วในใจนี่อยากจะถามเลยว่าทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
ที่เปิดรับลงทะเบียนอีกอย่างหนึ่งพอไปถึงวันคุณให้เขาฉีดอีกอย่างหนึ่ง

ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองฉีดซิโนแวคเขาจะรู้ไหม
คุณชีสา อยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้แล้วโทรไปแล้วเนี่ยโทรติดก็ก็คอมเมนต์ในการส่งไลน์มาคุยกับเราได้นะ ค่ะ ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่สะท้อนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแ ต่พอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปแน่นอนล่ะค่ะความคิดเห็นของชาวเน็ตก็มีสองมุมอยู่แล้ว นะคะบางมุมก็ตำหนิที่ว่าเธอเนี่ยไปโวยวายเจ้าหน้าที่ทำไมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ เออ ครับ เนาะ อืม
ก็ทำตามนโยบายไม่ได้เป็นคนออกนโยบายก็ทำตามสูตรไข้ที่ทางกระทรวงเขากำหนดมา
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ามันก็จริงนะเห็นด้วยกับผู้โพสต์นะว่าประชาชนก็ควรมีสิทธิ์เลือก
หรือตัดสินใจได้ว่าจะฉีดวัคซีนชนิดไหน อ่าก็จริงจริงนะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันไปศึกษาเรื่องของการฉีดวัคซีนเนาะ คือเล่าให้ฟังเรื่องของการฉีดแบบสูตรไข้นะ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้มีอยู่สี่สูตรนะครับที่ทาง อะไรบ้าง
สำนักสารณิเทศสำนักงานประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาได้ชี้แจงเอาไว้ในแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับ
และเข็มสองเป็นฉีดไฟเซอร์เข็มสามเป็นบูสเตอร์ ค่ะ
เป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นนั่นเองส่วนเข็มที่สี่ก็สำหรับผู้ที่เคยติดโควิดสิบเก้ามาแล้ว
หนึ่งถึงสามเดือนก็ไปฉีดบูสเตอร์ได้ นะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาด้วยนะ
คือใครที่ฉีดวัคซีนช่วงแรกก็จะได้ซีโนแวคมาครบสองแล้ว
แล้วเข็มสามก็ค่อยไปบูสเตอร์กันต่อไป ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
หรือยังไง ชี้แจงออกมาให้คุณผู้ชมแล้วก็ประชาชนเนี่ย
เข้าใจและรับทราบตรงกันดีกว่าเนอะ ดีค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะไป
ดูเรื่องของปฏิบัติการช่วยเหลือเด็กที่ลงไปเล่นน้ำแล้วเกิดน้ำท่วมฉับพลันมา
หนีไม่ทันค่ะคุณผู้ชมช่วยได้หรือเปล่า
ไปดูเหตุการณ์ระทึกนี้กันค่ะ เด็กทั้งสามสามลายนะครับ
ยังปลอดภัยยังอยู่บริเวณโคนหินช่วงนี้เจ้าหน้าที่กำลังโรยตัวด้วยเชือก
ไม่ทราบว่าใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่ารับแจ้งจากผู้มหาเหตุว่า
ทุกทุกวันมีน้ำก็มาพอสมควรแต่มีวันนี้น้ำแรงมาก โอ้โห
น้ำมันแรงมากเลยอะดูสิ ไหลเชี่ยวไหลแรงมากค่ะ
คือช่วงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมฝนมันตกแล้ว
ป่าไหลหลากแบบเนี้ยเหตุการณ์นี้นะคะอยู่ที่น้ำตกผาลี่ อืม
ตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินนะคะจริงแล้วมีเด็กไปเล่นน้ำด้วยกันจุดเนี้ย
ประมาณหกคนชวนกันไปเล่นน้ำตามภาษาเด็กอะเนาะ
แล้วปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งที่น้ำเนี่ยมันไหลลงมาจากป่าสงวนแห่งชาติภูผาเหล็ก
คือมาอย่างไวอย่างเร็วอะค่ะสามคนหนีขึ้นทันอีกสามคนไม่ทันค่ะคุณชนะ
สามคนที่เหลือนะครับเป็นเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีเด็กหญิงอายุสิบสามปีและวัยรุ่นชายสิบห้าปีฮะ
ติดอยู่ใต้ซอกโขดหินตรงนั้นแหละแล้วยังไงรู้ไหมมีชาวบ้านมาเนี่ยนะฮะ
เขาจะมาหาเห็ดแต่กลายเป็นว่ามาพบเด็กก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือครับ
ถือว่าดีมากเลยนะ เจ้าหน้าที่ฮะใช้เชือกย่อนลงไปย่อนเสื้อชูชีพลงไปก่อน
ให้เด็กสวมใส่เอาไว้ก่อนที่นายนัทพงศ์ถิ่นจำลองเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอโศกสมเด็จนะครับ
เขาเนี่ยฮะเนี่ยผู้กล้าจริงโรยตัวลงไปในจุดที่เด็กทั้งสามคนอยู่
แล้วก็ใช้เชือกเนี่ยผูกเอาไว้ให้แน่นเลยนะ
แล้วก็ช่วยกันดึงขึ้นมาอย่างปลอดภัยทั้งสามคนครับ
โล่งอกนะคะทีนี้ไปสอบถามนายจักรพัฒน์อายุสิบห้าปีนะคะ
บอกว่าปกติตัวเขาแล้วก็เพื่อนรุ่นน้องในหมู่บ้านมักจะชวนกันไปเล่นน้ำที่น้ำตกแห่งนี้เป็นประจำเลย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือน้ำมันไหลทะลักมาอย่างเร็วครับ
ตัวเขาเองก็ตั้งสติพาน้องรีบขึ้นไปอยู่บนโขดหินสูงแล้วก็ตะโกนให้คนช่วยนานกว่าสองชั่วโมงนะ
แล้วถามว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้ต่อไปจะยังไงอะ ผมไม่เอาแล้วครับ เออ
แล้วตอนนั้นฝนตกไหม แล้วกำลังเล่นอยู่มันเป็นอะไรบ้าง ไม่ครับ มัน มัน มา มาทีเดียว
ทีเดียวครับ แล้วไปกี่คนครับ หกครับ ไปทั้งหมดหกคนครับ
ขึ้นมาได้สาม แต่ติด ไม่สามคนที่ขึ้นมาก่อน ครับ อยู่สามครับ
น้ำหรือว่าเห็นเห็นน้ำแล้วขึ้นวิ่งขึ้นมา อ๋อแล้ว ไม่ครับขึ้นมาก่อนน้ำครับ
ของนายจักรพรรดิบอกว่าโอ้โหโชคดีทีมกู้ภัยช่วยได้ทันก่อนที่ระดับน้ำมันจะสูงกว่านี้

ยายบอกโอ้ยใจหายใจคว่ำต่อไปนี้คงต้องดูแล
หลานให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ปล่อยไปเล่น
แบบนั้นไม่ไหวแล้วกลัว ค่ะนะช่วงนี้ก็ต้องเตือนกันจริงจริงแหละว่า
ฝนตกน้ำป่ามันก็อาจจะมีโอกาสไหลทะลักแบบนี้ยังไง
งดเว้นการเล่นน้ำตกไปก่อนในช่วงนี้แล้วกันเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
ไม่ใช่ปิดเทอมหรอกโรงเรียนยังเปิดไม่ได้ยังต้องเรียนออนไลน์ค่ะ
การเรียนออนไลน์ก็ต้องตั้งใจเรียนกันให้ดีแต่เรื่องของเรื่องบางทีปล่อยเด็กเอาไว้ลำพังเขาซนอะ
สนจนติดแบบนี้ครับ
แล้วหนูเข้าไปยังไงตอนแรกหนูมุดมุดไปทางไหนลูก
มุดมาข้างล่างอะเหรอเอาแล้วทีนี้ก็หันหัวทิ่มหัวลงไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกทางนี้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตายแล้วไอ้นี่เนี่ย

ยังไม่สมบูรณ์ขนาดนี้

ตอนออกโอ้ยลำบากเลย

ลองอย่างนั้นลองอย่างนี้ลองพลิกตัวอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้าย
ออกจะได้ ออกได้บอกเทคนิคการออกมุดลงไปด้านล่างที่จริงๆเด็กเหมือนจะทำท่าออกอยู่หลายที
แต่ผู้ใหญ่ก็เหมือนกับไม่แน่ใจว่าแกล้งน้องหรือเปล่านะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะพาออกเอาลองมุดมาตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะทำให้เด็กเขารู้สึกว่าต่อไปเล่นอะไรต้องระวัง เป็นประสบการณ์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

คุณชนะปรากฏว่าพยายามไปตามดูไม่เห็นตัวเธอ
ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วก็ตอนนี้

ว่าคนหรือวิญญาณค่ะ ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เขาโดดลงไปแล้ว ไปเร็วหมี พี่ครับ โอเคไหม โอ้ยโอ้ย นี่นี่

ช่คนที่โดดลงไปจริงหรือเปล่าแต่ก็เหมือนกับ
มันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเกิดขึ้นช่วงตีสองครึ่งอะนะคะ
ทีนี้ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งอุบลราชธานีก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะคะว่า
มีหญิงสาวยืนร้องไห้อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำมูลขาออก

จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ได้ข้ามราวสะพานกระโดดลงไป
หายวับไปกับตาค่ะ ครับโอ้โหสอบถามนางสาวพรทิพย์
ทิพย์ประมวลอายุสิบแปดปีเธอคนนี้นี่แหละครับ
เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่า
ในคืนนั้นระหว่างที่เธอกำลังจะกลับหอพัก
หน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีสวมเสื้อสีแดงกางเกงยีนนะครับ
ไม่สวมรองเท้าเดินร้องไห้อยู่บนสะพาน ค่ะ
เธอเห็นท่าไม่ดีแล้วไงรีบเลี้ยวรถกลับมาเลย
แล้วโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งพร้อมกันนั้นก็พยายามตะโกนนะ
อย่าพี่พี่อย่าคิดสั้นโอ้โหไม่ทันไรครับ
ผู้หญิงคนนั้นตะโกนกลับมาด้วยนะเธอบอกว่า
ตะโกนกลับมาดังเลยอย่ามายุ่ง
แล้วสิ้นเสียงปั๊บกระโดดน้ำลงไปปุ๊บเลยครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะคะเห็นว่าเธอกระโดดลงไปเลยอะค่ะ
ยังไม่ได้จมไปทีเดียวนะก็เหมือนแบบยังโผล่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะสุดท้ายนะคะก็จมหายไป
แล้วตอนนี้กู้ภัยก็นำเรือออกค้นหาให้นักประดาน้ำลงค้นหานานเป็นชั่วโมงยังไม่พบตัว
คือตอนนี้เราก็ยังไม่มีรายงานนะคะว่าพบแล้ว
หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยู่อุบลราชธานีมีความคืบหน้าเรื่องนี้สามารถพูดคุยกับเราได้นะ
คุณอาจจะเป็นนักข่าวท้องถิ่นเป็นคนในพื้นที่ที่จะรู้มากกว่าเราก็เป็นไปได้ยังไงพูดคุยกันได้นะคะ
เปลี่ยนอารมณ์ น่ารักน่ารักกันหน่อยคุณชิสา เอ้ยอย่างนี้คนที่เขาเป็นแฟนกันเขาก็อยากจะรู้เนี่ยเหมือนกับแบบคบกันมาได้สักพักแล้วนะ ไปดูเรื่อง คุณชนะ
เลยอยากจะถามว่ารักเราเนี่ยรักเราจะนานแค่ไหน คำถามยอดฮิตนะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าผู้หญิงถามผู้ชายแล้วก็คุณผู้ชายครับคุณต้องตอบด้วยความมั่นใจแบบนี้เลย
เราจะรักกันตลอดไปใช่ไหม
จะไม่ให้เขาได้ผุดได้เกิดเลยเหรอคะ จะไม่ให้เขาได้ผุดได้เกิดเลยเหรอคะ โอ้โฮ จะ
จะไม่ให้ฉันเนี่ยนะ
ได้ผุดได้เกิดเลยเหรอเธอ
เป็นคำตอบที่รู้สึกว่าอึดอัดใจเหมือนกันเนาะ

ก็คงจะไปผุดไปเกิดด้วยกัน

แต่อุปกรณ์บนในมือเขามันคุ้นนะคุณชิสา

อ้าวก็ดิฉันต้องใช้และเคยใช้ด้วย
นั่นเป็นของที่จะต้องปั๊มนมไง
เวลาที่แบบให้นมลูกแล้วอาจจะนมไม่หมดเต้าอะไรอย่างนี้
ต้องปั๊มออกมาแต่แต่ดิฉันไม่สงสัยเรื่องที่ปั๊มนมนะ

คุณนึกดีคุณเคยดูหนังไหมเรื่องแฟนฉันน่ะ
เออเคยดูสิ แฟนฉันโอเล
ไม่ใช่โอเลเลยนะโอเยนะโอเยโอเยดิ
น้องเก็ตเนี่ยน้องเก็ตนะคุณตรีวรัฐ
ชุติวัฒน์ขจรชัยนี่ดิฉันมีชื่อนามสกุลเลย

เพราะรับบทเป็นน้องบอยไงที่แบบดูเป็นแบบว่าบ้านรวยนิดนึง
ไม่เหลือเขาโครงของความเป็นเด็กตอนนั้นเลยนะ
คือแบบหล่อเลยอะ เออนะคะนี่น้องพลอยโตขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม อ๋อเหรอ
เก็ตธีรวัตรเนี่ยโอ้โหมีคลิปน่ารักมีลูกมีแฟนเขา

ดีค่ะน้องเขาโตเป็นนุ่มแล้วคุณนะคะ
ผมโตผมไม่ทันได้เป็นเด็กหรอก
ผมแก่ เลย เออ ออกมาผมแก่เลย ก็เป็น ลุงไปเลยอะคนตอนเนี้ยนะเออแก่ก็ยังดูดี แต่ว่าไม่ต้องรีบไปไหนอะเล่าข่าวกันต่อนะคุณผู้ชม ไปดูเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านไปออกกันเอ่อช่วยกันออกแรงไปกู้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน เนื่องจากว่าถูกน้ำเนี่ย ผมรีบผมรีบครับ เอา

หลายครั้งว่าเออ มีเรื่องของการจมน้ำหรือต้องไปช่วยเพราะว่าถูกกระแสน้ำเนี่ยมันพัดแรง ค่ะ ใช่ค่ะงั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะในพื้นที่ต่างๆพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้ที่ลาดลุ่มเชิงเขาก็แล้วแต่หรือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำยังมีต่อต่อเนื่องจนไปถึงใกล้ๆกับปลายเดือนเลยคุณผู้ชมเพราะ ฉะนั้นระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับ อืม คือยังตกต่อ อีกใช่ไหม อืม
เกี่ยวกับท่าพวกนี้นะคะ อีกหนึ่งวินาทีเฉียดตายค่ะของหนุ่มปราจีนบุรีคนนี้เขาขับรถกลับบ้าน วูบค่ะคุณชนะวูบหลับในจนรถเนี่ยพุ่งข้ามเลนไปตกน้ำอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะแล้วเหตุการณ์จากนั้นเป็นยังไงไปดูกัน
พุ่งมาแบบนี้ไม่มีหยุดไม่มีชะลอเลยคุณผู้ชม
ลงไปที่คูข้างน้ำข้างถนนนี่เลยนะคะ อ่าเนี่ยอีกมุมหนึ่งชัดเลยอะ เนี่ยค่ะ
เหมือนเล่นซูเปอร์สแปลสในสวนสนุกเลยนะคะ เนี่ยครับ
แต่ว่านี่คือเหตุการณ์จริงคุณผู้ชม
พอเห็นภาพจากกล้องตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านมีกู้ภัยที่อยู่ใกล้เนี่ยค่ะ
รีบไปช่วยเหลือ แต่คุณผู้ชมเห็นเห็นแบบนี้เราก็ตกใจแทนนะว่าเขาเป็น อะไรไหม ครับ นี่
เอาส่วนคนที่ยืนอยู่นี่ไม่ใช่ใครนะ เนี่ยมายืนงงๆอยู่ตรงเนี้ย เจ้าของรถนั่นแหละ
คือเรื่องของเรื่องพอรถตกลงไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยโอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคนแถวนั้นมายืนดูขออภัยขออภัย
แต่คนในรถน่ะเห็นไหมพยายามตะเกียกตะกายออกมา โอ้โห
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บนถนนศรีมหาโพธิมุ่งหน้าจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
จุดนี้เป็นสามแยกเข้าบ้านดงกระทงค่ะส่วนคนขับรถนี่นะยังไม่ทราบชื่ออายุสักสามสิบปี
เขายอมรับว่าขับรถมาหาเพื่อนแล้วก็เสร็จธุระแล้วกำลังจะกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันวูบอะหลับในวินาทีเดียวเท่านั้นแหละ
รู้ตัวอีกทีคืออ้าวลงน้ำไปซะแล้ว ชาวบ้านเขาบอกนะครับว่าแยกตรงเนี้ย
สามแยกนี้เนี่ยเป็นแยกวัดใจ ไม่มีสัญญาณไฟจราจรไง
แล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็อยากจะเตือนคนที่ใช้ถนนนะครับ
ใช้รถใช้ถนนแถวนี้ ขับรถด้วยความระมัดระวัง หากว่าง่วง
เอางี้จอดข้างทางเลย พักเลยพักเลย อันนี้เราก็ นะ
มันไม่ได้บอกล่วงหน้านะคือมันมีอาการแหละ
เพราะฉะนั้นเอาปลอดภัยดีกว่า นะคะอีกเรื่องหนึ่ง ถูกต้องครับ
หนุ่มใหญ่ค่ะเข้าไปหาของป่าในป่าที่จังหวัดสระ
บุรีแต่ปรากฏว่าเกิดหายไปญาติ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตามตัวพอไปเจอนะคะเห็นหนุ่ม
คนนี้เขามีอาการเหมือนกับผีเข้าอะค่ะ
อย่ามุงนะอย่ามุงนะ เฮ้ยแกชักแกชักเย็น ใครเป็นแค่ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยตัดมันตัดได้เยอะ เอาตอนนี้ไม่มีใคร
ผมเป็นใหญ่ก่อน ใครอยู่ช่วยตรงนี้ก็อยู่
ใครหาทางไปก็หาดีกว่า ถ้าอยู่ เออต้องหาทางหาทางไปสักคนหนึ่งเออ ตัดเลยตัดเลยอย่าไปเกี่ยว ถางป่าเลยถางป่าเลย ตัดเลยตัดเลยพี่ ตัดเลยพี่ยุทธระวังระวังระวังแกนะตัดเลยตัดทิ้งเลย
เป๋าไม่มีกรรไกรเหรอ ไม่มี ปาดไปเลยเสื้อเนี่ย มีกรรไกร ปาดไปเลยปาดไปเลยอย่าเสียดายไป
โอ้โห คนเยอะนะ
น่ากลัวอยู่นะ ใช่คือเขาบอกว่าอาการไม่เหมือนคนเป็นลม
หรือคนหมดแรงทั่วไปค่ะแต่มีอาการชักเกร็ง
เขาคาดการณ์ว่านายสายันอาจจะไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาไง อ่าส่วนทางด้านจ่าสิบเอก
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ค้นหาเนี่ยนะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เชื่อนะว่านายสายันน่าจะทำอะไรผิดกับป่าแน่นอน
ต่อมาพออาการดีขึ้นก็เลยช่วยกันนำร่างของนายสายันลงมาจากเขา
ตอนนั้นนะคะนายสายันก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรี
และถ้าหากว่ารักษาหายแล้วทางทีมค้นหาบอกเดี๋ยวจะไปสอบถาม
รายละเอียดกับนายสายันอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แต่ว่าทีมข่าวเราไม่รอแล้วนะครับลงพื้นที่เลยฮะ
ไปพูดคุยกับคนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าเคราะห์อำเภอแก่งคอยนะครับ
ไปเจอกับนายจำนงสุขสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นน้าเขยของนายสายันจันทา
จันมานี่แหละเขาก็เล่าว่า เขาลูกนี้เดิมทีชื่อว่าเขาหัวล่อน
มีพื้นที่ต่อกับเขาใหญ่ที่ผ่านมามีคนเข้าไปในป่าแล้วก็เข้าไปในป่าแล้วก็หลงป่าครับ
บ่อยเลยเคยมีคนเสียชีวิตด้วยชาวบ้านเชื่อว่า ดินแดนแห่งเนี้ยเป็นเมืองลับแลครับ
โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้นะคะก็มีคนเข้าไปแล้วหลงทางหาทางออกไม่ได้
อืมเพราะอาจจะไปแสดงอาการลบหลู่หรือพูดจาหยาบคายต่อเจ้าป่าเจ้าเขา อ่า
ส่วนกรณีหลานเขยคือนายสายันคนนี้ ตัวของนายจำนงนี่นะคะที่บอกว่าเป็นน้าเขยเนี่ยบอกว่า
ไม่น่าจะไปลบหลู่อะไรนะเพราะปกตินายสายันเป็นคนเรียบร้อย ครับ
ไม่เคยกระทำความรุนแรงกับใครเป็นคนนอบน้อมอ่อนน้อม
ช่วยเหลือชาวบ้านตลอดเวลาเลยนะ คนนี้ไม่ไม่มีอะไรนะ
ไม่เคยมีความรุนแรงตามหมู่บ้านนี้คนนี้ นอบน้อมคือช่วยเหลือชาวบ้านตลอด
ไปลบหลู่เจ้าที่ไหมผม คงอาจจะไม่มีนะผมว่านะผมนึกในใจผมว่ามันไม่มี
คนนี้มันไม่ชอบอย่างนี้ครับ เอางี้ไปดูภาพล่าสุดมาแล้วครับ
เครื่องเส้นไหว้ฮะหัวหมูไก่ดิบไก่สุกหอมกระเทียมโอ้โหนี่
จัดชุดใหญ่เลย เออเอาไปแก้บนก่อนไปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขานะฮะ
คือคนที่เขามีความเชื่อเอาอย่างนี้ต้องยอมรับนะเจ้าหน้าที่เขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้
เหตุผลอะไรรู้ไหมเพื่อความสบายใจแล้วทุกครั้งที่เขาปฏิบัติงาน
มันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้เขา อ่าถูกต้องก็เหมือนเคารพสถานที่อะเน
คนทำงานอยู่ในป่าในเขาอะนะคะส่วนอาการของนายสายันเป็นยังไงคะ
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่คุณหมอยังไม่อนุญาตให้พูดคุย
ยังไม่อนุญาตให้ญาติมาเยี่ยมก็ตอนนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออาการเป็นปกติแล้วไปถามนายสายันโดยตรงเลยดีกว่าว่า
เกิดอะไรขึ้นไปลบหลู่จริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้าเล่าสู่กันฟังนะคะ
คุณผู้ชมครับในโซเชียลมันมีอะไรให้ได้ดูเยอะแยะไปเจอเรื่องแปลกมานะครับ
ผับปิดใช่ไหมล่ะช่วงนี้เฮ้ยแต่บางคนบอกว่าปิดไม่เป็นไร
เราแดนส์กันในโลกออนไลน์ ไปเปิดผับอยู่ตรงไหนรู้ไหมในไลฟ์สด
ก็ต้องแยกกันอยู่แล้วแต่จุดที่เขาไลฟ์สดเนี่ยน่าสนใจ
ไลฟ์สดเปิดเพลงแถวเมนแถวป่าช้าครับ
เลขบัญชีหน้าจอจ้า ร่วมทำบุญได้ครับ ผีบ้า ผีบ้าหยัง
วันนี้เป็นเจสันเจสัน ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์จ้า
ร่วมกันเป็นสะพานบุญกันครับ เลขที่การทำบุญนะครับ
อยู่ที่หน้าจอนะจ๊ะ โอนมาเลยโอนมาเลย
ร่วมกันทำบุญ นี่ขึ้นเลขบัญชีให้หน้าจอแล้ว
เออทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ อาจารย์โอนมาเลยโอนไวโอนไว
นี่อีกแบบหนึ่งก็มีเขาไม่ได้ไลฟ์ที่เดียว
เมื่อกี้อยู่หน้าป่าช้า
อันนี้หน้าเมนใช่ไหม แล้วแต่งตัวแบบนี้ทาหน้าแบบนี้ด้วย เมนเลยครับ โอ้โหใจใจถึงจริง
เขาบอกว่าเขาคือดีเจป่าช้าแดนซ์ ไลฟ์สดในป่าช้าก็ทำมาแล้ว ที่เมนก็ทำได้ โอ้โห ค่ะ
ตรงนั้นเมื่อกี้เตาเผาศพเลยนะ โอ้โหแปลกมากจริงคนดูน่าจะให้ความสนใจเยอะอยู่นะ
เยอะครับคุณชิสาแต่ละครั้งที่ไลฟ์เนี่ยคนดูเยอะมากแล้วเขาจะแต่งตัวไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลย
บางทีผีต่างชาติเมื่อกี้เจสันบางทีผีไทยก็มา โอ้โห แล้วเขาสร้างความ น่าสนใจให้กับคนที่รับชมเนี่ย
คือเขาว่ากันว่านะมันแปลกและหลอนดีคุณชิสา โอ้โหนะทีนี้เรื่องแปลกเรื่องหลอนแบบนี้แหละ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามดีเจป่าช้าแดนซ์คนนี้ก็คือนายทัชพลเสาภัยศูนย์นะคะ
อยู่ที่ตำบลสันติศุกร์อำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะเนี่ย
เห็นหน้าจริงเขาหน่อยเมื่อกี้เห็นแต่งหน้าเต็มหมดเลยนะ
เขาบอกจริงแล้วตัวเองเล่นดนตรีแล้วก็เป็นดีเจในร้านอาหาร
แต่ก็เอาล่ะเห็นไหมสถานการณ์โควิดทำให้ได้รับผลกระทบ
ก็เลยหันมาไลฟ์ขายของแล้วก็ตีกลองไปด้วย
ทำไปสามสี่วัน แม่บ่นค่ะคุณชนะ เป็นไง
แม่บอกโอ๊ยไปทำอะไรเสียงดัง โอ้ยคนจะนอน
เออไม่หลับไม่นอนแม่ก็พูดต่ออีกแล้วว่า
เอ้าทำไมไม่เป็นไรในป่าช้านู่น
ไปนู่นเลยไป ตัวเองเลยไปจริงจริงอะ
ไลฟ์สดในป่าช้าบ้างในเมนบ้าง

เขาบอกนะเริ่มต้นจากคนดูประมาณสักยี่สิบคน

เพิ่มขึ้นเป็นหลักพันหลักหมื่น
แล้วเขาสร้างเพจป่าช้าแดนเปิดเพลงมากมายหลากหลาย
คือโดนใจอะ เออตอนนี้คนติดตามเพียบเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าเออไปไลฟ์แถวป่าช้าหน้าเมนก็ดี ทุกแนวทุกแนว ค่ะ
ไม่มีใครบ่นว่าเสียงดัง โอ้โหแล้วทำแบบนี้มาตั้งห้าเดือนแล้วนะคุณผู้ชม
นั่นดิแฟนเพจเองก็จะชอบเรียกชื่อของดีเจป่าช้าว่าเป็นผีบ้าป่าช้าแตกใช่ไหมเรียกชื่อใหม่แล้วนะ
ก็โดนใจดีนะ เออไม่แค่แค่เปิดเพลงเท่านั้นนะก็มีช่วยโปรโมทสินค้าในชุมชนด้วย
อันนี้ก็เป็นไอเดียดีนะคือใครขายอะไรจะให้โปรโมทอะไรก็บอกมา
ดีเจคนนี้เขาก็ช่วยเหลือช่วยไลฟ์ด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
ที่สำคัญเขามีระดมทุนด้วยนะคุณชิสา เมนวัดไหนสุดโทรมเปิดระดมทุนเลย อันนี้ดีมากคือ
แล้วก็เอาเงินมาถวายวัดหรือว่ามอบให้กับผู้ใหญ่บ้านเอาไปซ่อมเมนเอาไปธนุบำรุงอะไรก็ว่าไป
โดยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแม้แต่บาทเดียวคุณชนะ

ค่ะซ่อมแซมเตาเผาศพไปแล้วห้าป่าช้าค่ะ
ซอยสามครับ บ้านหุ่งไป
เงินที่ได้เท่าไหร่นั้น ผมแล้วแต่หมู่บ้านจะไปจัดสรรในการจ้างช่างมาบูรณะป่าช้าเลยครับ
ก็ผมไปคืนแรก คือการไปสำรวจครับ ผมจะแนะนำให้ เอฟ ซี ผมได้รู้จักว่าป่าช้าแต่ละที่มันมีความชำรุดเสียหายยังไง
แล้วส่วนถ้าผมเอามาเข้าคิวในรายการของผมแล้ว ผมก็จะกลับไประดมทุนให้
ถ้าเห็นป่าช้าไหน เตาแตกเตาเสียเสียหายเยอะผมจะเอาไว้คิวต้นๆครับ
ค่าใช้จ่ายที่ผมลงไปค่าแรงที่ผมลงไปถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มครับ
แต่ว่าผมทำเพราะว่าผมใจรัก ผมอยากช่วยเหลือ ชาวบ้านในการขายของร้านขายของต่างๆ
และอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้ทำในสิ่งที่ใจผมรัก
คือผมชื่นชมพี่นะและสิ่งที่ทำมันดีแต่ผมมีคำถามคาใจอย่างเดียว

เออพี่ทัชพลบอกเลยว่าผมไม่กลัว ตั้งแต่ไลฟ์สดมาสี่สิบห้าสิบประชาเนี่ย เออ
ไม่เคยเจอผีและผมไม่กลัวด้วยนะคุณชนะ

เพราะฉะนั้นตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินดีกว่า
ใช่แต่ทีนี้ถามความเห็นชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่หน่อยไหม
ที่เมื่อก่อนแบบโอ๊ยหนวกหูโหกเวกโวยวาย
ผู้เท่าผู้แก่เขาเริ่มยอมรับและเข้าใจนะคะ
เพราะว่าเขาก็ทำความดีแหละเนาะ
เอาเงินมาช่วยซ่อมแซมธนุบำรุงศาสนสถานนะคะก็
ถือว่าชื่นชมให้กำลังใจกันไปนะฮะ
เป็นเรื่องแปลกดีชื่นชมในความกล้าหาร
ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะ
พี่ก็มาไลฟ์สดระดมทุนซ่อม

หมายถึงไลฟ์สดยาวไปเลย

คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับ
ไปดูเรื่องต่อไปกันบ้างเขาบอกว่า
ต้องดูเพราะเป็นอุทาหรณ์สอนใจจริง
นี่ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วยังไง
สรุปสุดท้ายเขาจะยกขึ้นมาได้สำเร็จหรือไม่
อะเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ว่ากันว่าเกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
จะกี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้
คือเรื่องของความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้แหละ

แต่พอเกิดความผิดพลาดขึ้นเมื่อไหร่

ว่าจะให้อภัยได้ไหมจ๊ะ

เราเราจะไม่ได้ผิดพลาดนิดนึง

แบบนี้มันต้องโดนสักป้ามนึง

เธอจ๋าขอโทษไปซื้อใหม่กัน

มีการคงมีการเคลมประกันอะไรกันก็ว่าไปนะ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวลากันไปด้วยความชิลของสุนัขตัวนี้ค่ะ
รายการต่อไปติดตามด้วยนะครับข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ

สวัสดีค่ะ